ปิดท้ายกันที่ภาพอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
จากว่าแม่นั้นมีการเสพยาเสพติดเกินขนาดจนเสียชีวิตต่อหน้าลูกครับ
นี่คือคลิปวิดีโอที่สุดสะเทือนใจ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองลอเลนส์รัฐแมชาซูเซตของสหรัฐ

เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เด็กหญิงวัยเพียงสองขวบเท่านั้นนะครับ

ขณะที่พยายามจะปลุกแล้วก็ดึงแม่ของเธอขึ้นมา
ที่นอนเป็นลมหมดสติหมดลมหายใจอยู่กลางห้างดังที่ลุกขึ้นมานะครับ
บอกว่าอยากจะให้แม่นั้นลุกขึ้นมาให้ได้
โดยผู้คนที่เดินผ่านไปมาและเห็นเหตุการณ์จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่จำรวจครับ
หลังจากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าแม่ของเด็กหญิงรายนี้
น่าจะใช้ยาเสพติดกลุ่มเฮโรอีนหรือว่าเฟนทานิน
ซึ่งเป็นกลุ่มยาบรรเทาอาการปวดเสพจนเกินขนาดสุดท้ายเสียชีวิต
เพราะเจ้าหน้าที่ได้พบยาเหล่านี้ในกระเป๋าของเธอด้วยครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นกรณีแรกที่เกิดขึ้น
เพราะว่าในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา
นั้นมีรายงานที่ผู้ใช้กลุ่มยาแก้ปวดเกินขนาด
ในรัฐเมซาชูเซตถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด เคส
และมี ผู้ เสียชีวิต ประมาณ สี่ร้อย สามสิบเอ็ดถึงห้าร้อยเก้า รายทีเดียวครับ Oye, oye, dile que está volteando los ojos.